อันนี้เป็นเรื่องราวที่สร้างสีสันบนโลกโซเชียลกันบ้างนะคะ
เขาแห่แชร์ภาพกันเป็นภาพคล้าย

เป็นภาพของพยาบาลที่โรงพยาบาลในจังหวัดกระบี่นะคะ

เออหลายคนก็โอ้โห ท่านี่ได้เลยนะ
ใช่แล้วดู inner สีหน้าของแต่ละคนเนี่ยใช้ได้ ด้านหลังเป็นคีย์บอร์ดนะคะ ด้านหลังขวานั่นคีย์บอร์ดหรือทำงานอยู่คะ
เป็นคีย์บอร์ด เอ อมีนักร้องนำ อ๋อเป็น คีย์บอร์ดแต่คนวิจารณ์ก็มีนะว่าคุณไปทำแบบนี้ในโรง
พยาบาลหน้าห้องฉุกเฉิน
ได้เหรอมีผู้ป่วยมีคนไข้อยู่ไหม ใช่ค่ะ

คะทายให้ทายก่อนก่อนที่จะเฉลย

ว่าอะไร ให้ถ่ายว่าเป็นเหตุการณ์แบบเขาเอามาร้องจริง
เขาทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขา

ภาพนี้นะคะแชร์โดยผู้ใช้งาน Facebook
ชื่อว่าคุณสันติชัยบุญระเบียบนะคะ
ก็โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
คลองท่อมจังหวัดกระบี่นี่แหละค่ะ
พร้อมด้วยอุปกรณ์ภายในโรงพยาบาล

ไม่ว่าจะเป็นราวแขวนน้ำเกลือ
เครื่องตรวจวัดชีพจรแล้วก็ไม้กวาดนะคะ
ท่วงท่าเหมือนกำลังบันเลงเพลง
แล้วก็ร้องเพลงกันอย่างคึกคักเลย
คนแชร์กันไปเยอะค่ะทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งแล้วนะคะ

กดแสดงอารมณ์ใส่ในโพสต์นี้เนี่ย
กว่า เจ็ดพันแปดร้อย ครั้งแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคลองท่อมจังหวัดกระบี่
แล้วก็มูลนิธิประชาสันติสุขคลองท่อมที่ทำงานอยู่ร่วมกันนะคะ
ทราบว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคลองท่อมแผนกฉุกเฉิน
ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
โดยภาพที่เห็นไม่ได้มีการร้องเพลงจริงแต่อย่างใด
เพียงแต่ทำท่าทางให้สมจริงเป็นการคลายเครียดนะคะ
จากแผนกฉุกเฉินจะต้องคอยที่จะรับผู้ป่วยบาดเจ็บ
จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจำนวนมาก
แต่วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ไม่มีเคสนะคะ
ก็ว่างไม่มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาก็เลยคลายเครียดกัน
โดยถ่ายภาพแล้วก็นำมาลงโซเชียลเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น
เรามีเสียงของนักดนตรีสมมุติในภาพมาฝากกันด้วยค่ะ
ปริมาณคนไข้ในแต่ละวันเยอะมาก ฉะนั้นมันจะก่อให้เกิดความเครียดแก่ผู้ปฏิบัติงาน เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงในแต่ละวัน หลังจากที่เราเสร็จ เสร็จการงาน
ก็เลย มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้ มีความกลมเกลียวกันในทีมเวิร์คของเราเมื่อไม่มีความเครียด
และประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ให้ทำท่าด้วย
มีคุณผู้ชมส่งเข้ามาว่าพยาบาลน่ารักค่ะ

เคยไปนั่งอยู่ตรงห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลค่ะ

เป็นชั่วโมงหนึ่งเต็มที่รอเรื่องของการรักษา

เป็นหนึ่งชั่วโมงที่น่าอึดอัดมาก

เคสแต่ละเคสที่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
แน่นอนห้องฉุกเฉินอุบัติเหตุร้ายแรงก็มี ค่ะ
วันนั้นที่ที่ฉันนั่งอยู่มีคนเสียชีวิตด้วย
มันเครียดจริงและนี่คือเราอยู่แค่ชั่วโมงเดียว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาทำแบบนี้ทั้งวันทุกวัน
เผลอยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีแบ่งกันเป็นกะ
เพราะฉะนั้นพอเข้าใจถึงถึง
เข้าใจนิดนึงถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันเครียด

ปกติอาจจะไม่ป่วยเท่าไหร่ป่วยนิดเดียว
เดินเข้าไปโรงพยาบาลป่วยหนักเลย
คือบรรยากาศมันพาป่วยแบบโอ้ยฉันป่วยหนักเหลือ
คนนี้ก็ไอคนนี้ก็ร้อง

จริงบรรยากาศมันเครียดเครียดจริง

ไม่ได้เล่นดนตรีจริงไม่ได้มีเสียงเสริงอะไร

เชื่อว่าคนไข้ที่ถ้าสมมุติว่านั่งอยู่หรือว่าเห็นก็
น่าจะพอบรรเทาความกังวลไป ได้บ้างนิดนึง ค่ะ อื

เป็นกำลังใจให้พยาบาล
หมอพยาบาลก็มีหัวใจ
ก็ให้กำลังใจพยาบาลให้กำลังใจคุณหมอกันเยอะเลย